คุณผู้ชมคะมาดูลูกเสือโครงหน่อยค่ะ
ตัวเขายึดมาได้จากเรื่องของ การค้าสัตว์ป่าข้ามชาติอืม ครับ
คือจริงยึดมาได้ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเดือนที่แล้ว
ยังมีการนำเสนอข่าวให้เห็นว่าเอ้ยสี่ตัวเนี่ยมันน่ารัก
ดูสิตัวจิ๋วเดียวเนี่ยค่ะ
แต่คุณผู้ชมตอนนี้จากสี่เหลือสาม
อีกหนึ่งที่ตายอะเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมอะ

แล้วเมื่อกี้ดอมเล่าข่าวคนยังตาย
นับภาษาอะไรกับลูกเสือตัวมันนิดเดียวค่ะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่พอเขายึดลูกเสือโครง

ตัวมาจากการลักลอบค้าสัตว์ป่าข้ามชาติได้ตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะคะ
แล้วก็เอามาดูแลที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้าที่อุบลค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นข่าวเศร้าช่วงเจ็ดโมงเช้า
เพราะว่าลูกเสือโครงตัวนึงมันตาย
พี่เลี้ยงบอกว่าไงรู้ไหมสังเกตอาการมาตั้งแต่ตีสามของเมื่อวานนั่นแหละ
อาการมันซึมแล้วมันหายใจแปลกติดขัดนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องประสานสัตวแพทย์จากสวนสัตว์อุบลราชธานีเนี่ยนะ
มาช่วยกันดูมาช่วยกันรักษา
นี่พอคุณหมอมาสัตวแพทย์มานี่ดูสิ
จังหวะพยายามปั๊มหัวใจนะคุณผู้ชม
นี่คือพยายามปั๊มหัวใจลูกเสือโครงตัวนี้ค่ะ

ใช่ปั๊มอยู่เลยปั๊มอยู่เลย
สุดท้ายมันก็ไม่หายใจคุณผู้ชม

อยากรู้สาเหตุไงว่ามันตายเพราะอะไร

ฮวบเนี่ยนะ โอ้ แล้วนี่อุบลด้วยใช่ไหม?ครับ

ทีนี้พออุณหภูมิมันลดลงอย่างรวดเร็ว
เสือโครงลูกเสือเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน

ไปเจอแก๊สมีแก๊สอยู่เยอะ
แล้วทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยต้องให้ทางคณะทีมสัตวแพทย์เนี่ยนะคะ
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุที่ชัดเจนก่อน
ว่าจากเบื้องต้นที่บอกว่าปอดบวมเนี่ย
แล้วมันเกิดเหตุอะไรมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม

แต่ที่น่าห่วงห่วงอีกสามตัวนี้ค่ะ

แต่ตอนนี้เขาบอกว่าสามตัวนี้มันก็เริ่มมีแก๊สในกระเพาะอาหารบ้างแล้ว

ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยถ้าเกิดว่ามี อาการผิดปกติ Nari Ijana.
พอเจ้าตัวที่ตายไปเนี่ยมันเริ่มซึม

ทีนี้มันก็ต้องแบบไม่คลาดสายตาเลย
ว่าเอ๊ะสามตัวนี้เริ่มซึมหรือเปล่าหายใจติดขัดหรือเปล่าด้วยนะคะ
นี่นอกจากดูแลคนใกล้ชิดต้องดูแลสัตว์ด้วยนะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเราต้องเลี้ยงข้างนอกบ้านเนี่ย